คุณเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองหรือเปล่าอ่าพูดง่ายๆเลย
จริงไม่ใช่ครับผมทำอะไรก็แล้วแต่นะ
ไม่ว่าจะเหตุการณ์ต่างจบที่สภาไปออกแอคชั่นอะไรก็แล้วแต่
มักจะขุดผมเสมอว่าไปยุ่งไปอยู่เกี่ยวกับพักนู้นพักนี้
ในอดีตผมอาจจะเคยไปเป็นอาสาสมัครคอยช่วยงานของพักการเมือง
แต่ผมไม่ได้ไปอยู่กับพักการเมืองในพักการเมืองหนึ่ง
ไปร่วมกิจกรรมในฐานะผู้จัดหรือคน support
มาเกือบจะปีหนึ่งแล้วครับดังนั้นการจัดงานชุมนุม
อะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่หมุดหมายก็คือตั้งแต่ปลายปีหกสองเป็นต้นมาเนี่ย
ผมไม่ได้ไปในนามของพักการเมืองใดเลย
ในนามของตัวเองและกลุ่มเยาวชนปลดแอบเท่านั้นครับ
ทีนี้การการมารวมตัวกันเนี่ยนะคะคือพี่ก็ไม่แน่ใจว่าควรจะใช้คำว่า
เยอะน้อยจุดติดหรือไม่แต่เอาแค่ว่าคือเราให้เวลารัฐบาลสองสัปดาห์
เพื่อเห็นการเคลื่อนไหวของเขากับสามข้อเรียกร้อง
ซึ่งอันนี้อย่าเพิ่งโกรธกัน
สมมุติว่าสามข้อไม่ได้เลยสองอาทิตย์คุณจะทำอะไรได้
อันนี้ขอถามแบบคนที่ไม่เชื่อการชุมนุมของคุณนะ
คุณจะทำอะไรได้สามข้อเรียกร้องนี้ถ้าสองอาทิตย์เขาไม่ทำ

ผมเชื่อเสมอว่าแรงกดดันจากภาคประชาชนสำคัญ
และถ้าโดยมีแรงกดดันมหาศาลเนี่ยรัฐบาลจะต้องตอบสนองสักวันหนึ่ง
ถ้าในสองสัปดาห์ไม่มีการตอบสนองใดเลยเลือกที่จะนิ่งใส่เรา
เป็นสิ่งจำเป็นครับที่เราจะต้องยกระดับการชุมนุม
สามข้อเรียกร้องของเราเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะเงียบ
สำหรับภาคประชาชนเองนะเพราะการเคลื่อนไหวในต่างจังหวัด
ไม่ว่าจะที่เชียงใหม่มหาสารคาม หรืออะไรก็แล้วแต่
มันจะมีขึ้นเรื่อยทั้งหมด หนุนข้อเรียกร้องของเราทั้งสามข้อครับ
หนุนของเราหมด ใช่ครับ ไปในทางเดียวกัน
เป็นแกนเดียวกัน อ่า เป็นแกนคือเป๊ะเลยครับ
ค่ะคือเราประเมินว่ายังไงถ้าสองสัปดาห์นี้
คือเราไม่คุยกันยาวนะคะเราคุยเอาแค่สองสัปดาห์ที่ทางเวทีเรียกร้อง
แล้วมันจะไปต่อได้ไหม เออหนูขอพูดประเด็นที่คุณไพบูลย์ เชิญค่ะ
ลิสต์มาก่อนได้ไหมคะที่คุณไพบูลย์โยนไปในเรื่องของเอ่อ
คือต้องเรียนตามตรงเลยนะคะว่าทำไมเราถึงต้องมาเรียกร้องประเด็นเดิม
เพราะคนคนเดิมเนี่ยค่ะมันทำให้บ้านเมืองชิบหายขอขออภัย
ค่ะ ตอบ ตรงๆ ดีค่ะเพราะคนคนเดิมอะทำให้บ้านเมืองมันอย่า
ย่ำแย่แบบนี้ค่ะ ก็ ยังไงเราเราเรียกไม่ได้ค่ะ
ที่เราจะต้องเรียกร้องในประเด็นเดิมเราเลี่ยงไม่ได้อย่างเด็ดขาดที่เราต้องออกมาในวันนี้ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่ คณะรัฐประหารเข้ามายึดอำนาจตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมาเนี่ย
ไม่ได้เกิดเรื่องดีดีขึ้นเลยค่ะเกิดแต่เรื่องแย่แย่
คนอุ้มหายคนแสดงออกโดนจับเข้าคุกโดนหาว่าเป็นบ้า
โดนหาว่าเป็นคนไม่ปกติคนที่ต่อต้านรัฐถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ย
ก็จะตอบโต้เบาเช่นก็ไม่เบาหรอกค่ะ
ก็เช่นยัดคดีอะ ใช่ยัดคดีทำให้เราวุ่นวาย ไม่เบาหรอก
ทำให้เราต้องเอ่อไปโรงพักไปสารไปนั่นไปนี่ซึ่ง
มัน มันไม่รู้ว่าจะสัญหาคำไหนมาบอกว่ารัฐบาลชุดนี้มันชอบทำอะค่ะ
แล้วก็มันก็ไม่มีมันไม่มีทางเลี่ยงได้ที่เราจะออกมาเรียกร้องประเด็นเดิม
ตราบใดที่คนเหล่านี้ยังอยู่และพรรคพวกของคนเหล่านี้ยังอยู่
ยังไงเราก็ต้องออกมาเรียกร้องค่ะ อืมทีนี้ถ้าสองอาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์ไม่ได้เกิดการขยับเดี๋ยวเหลือเวลาไว้ให้อาจารย์ภัยบูลนะคะ
คือจะเอายังไงต่อก็ยังจะกลับมาชุมนุมกันอย่างนี้เหรอคะ?
แน่นอนค่ะยืนยันคำเดียวกันกับฟอร์ดค่ะเพราะว่าเราร่วมกันมาตั้งแต่ต้น
แล้วเราจะไปต่อแน่นอน อืมค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์คิดว่าข้อเรียกร้องของ
อาจารย์ก็คือชุมนุมใช่ไหมคะข้อเรียกร้องของคนรุ่นใหม่
หรือในนามคนรุ่นใหม่แต่จริงแล้วมีคนหลายรุ่นนะ
ก็ไม่อยากจะผูกขาดนะคะอาจารย์คิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคืออะไร
รัฐบาลต้องแสดงออกถึงการรับฟังเสียงพวกเขาอย่างไรคะ
ก็คงต้องฟังฮะ แต่ว่าส่วน จะปฏิบัติตามหรือไม่
ก็ต้องเป็นกลไกของข้อที่เรียกร้องไว้
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผู้เรียกร้องนั้นการเรียกร้องเนี่ย
การแสดงความคิดเห็นนี่เป็นสิ่งที่ผมสนับสนุนนะ ค่ะ
แต่ว่าก็ทั้งนี้แต่ถ้ามีการชุมนุมนั้นต้องอย่าไปผิดกฎหมาย
ถ้าผิดกฎหมายแล้วเราอ้างความบริสุทธิ์ใจอ้างความรักชาติอ้างอะไร
ซึ่งผมก็อ้างกันมาอย่างนั้นนะการชุมนุมที่ผ่านมาต
ปชเรื่องพันธมิตรก็อ้างอย่างเดียวกัน

ปรากฏมีคดีกันหมดเลยจนถึงป่านนี้

สิ่งเหล่านี้ต้องยอมรับนะว่าผมเป็นห่วง
ไม่ใช่ครูนะฮะแต่ว่าพูดถึงประสบการณ์
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังอยากจะให้รักษาไว้ก็คือ
การแสดงความคิดเห็นนะฮะเป็นสิ่งที่ทำได้
แสดงความคิดเห็นต่างอะไรต่างๆเอากันเลยนะฮะ
ไม่ได้มีปัญหา แต่เรื่องชุมนุมเท่านั้นแหละ เต็มที่
ผมเป็นห่วงมากเพราะมันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่เยอะนะฮะ ค่ะ
ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะฮะ
เรียนแล้วว่าความคิดเห็นการเสนอความคิดเห็นนั้น
มันจะมีผลเป็นรูปธรรมได้หรือไม่
มันต้องดูกลไกของกฎหมาย
กลไกของรัฐมนูลที่จะนำไปสู่ประเด็นที่พูด
เช่นยุบสภานะฮะอยากให้ยุบสภา
อยากให้หยุดคุกคามประชาชนอยากให้ร่างรัฐมนูลใหม่เนี่ย
ทั้งหลายมันจะต้องมีกฎหมายอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ยุบสภาเนี่ยเราไปเรียกร้องให้ยุบสภา
แต่ถ้าเขาไม่ยุบแล้วเราบอกให้ยุบเนี่ยมัน
คือสิ่งที่ผมอยากให้ระวังก็คือ
ประชาชนทั้งประเทศก็ดูอยู่นะ ค่ะ

ดังนั้นประชาชนทั้งประเทศจะสะท้อนว่าอะไรควรหรือไม่ควร